กันว่าไปเจอรอยอะไรประหลาดที่คล้ายกับรอยของพญานาคที่นี่เลยค่ะ
โขดหินแก่งนคราช
ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ รอยพญานาคบนแก่งนาคราชนะครับ
อันนี้ก็เพิ่งขึ้นเห็นมาขึ้นใหม่นะครับ
บริเวณโขดหินนะครับ ท่านสังเกตนะครับ
เป็นรอยที่ใหญ่มากความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง

คุณผู้ชมดูนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะ
ภาพที่เห็นคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นร่องรอยที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
รอยพญานาคเลื้อยแล้วก็ปรากฏขึ้นบนไหนอะโขดหินไงคุณ
โขดหินที่เนี่ยชื่อว่าแก่งนคราชกลางลำน้ำโขงจังหวัดบึงกาล
ซึ่งรอยพวกนี้ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ
แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยกับชาวบ้านที่เห็นเนี่ยโอ้โห

คนที่เห็นเอ่ยคนที่ถ่ายคลิปเอ่ยคนที่รู้ข่าวเอ่ย
ฮือฮากันยกใหญ่เลยอะเพราะว่ารอยนี้เป็นรอยคล้ายกับรอยพญานาคเลื้อยจริง
เพราะว่าความเชื่อแต่โบราณการเนี่ยเขาว่ากันว่า
ตรงบริเวณกลางลำน้ำโขงเนี่ยนะคะแล้วก็โขดหินแห่งเนี้ย
มีคนเคยพบเห็นพญานาคมาก่อน
ตามความเชื่อเขาไงชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่า

สถานที่ที่พญานาคจะมาพักผ่อนและมักจะมาปรากฏกายให้เห็นนั่นเอง
ตรงโขดหินตรงนี้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ

เขาก็จะเชื่อกันแบบนี้แล้วก็อยู่ที่จังหวัดบึงการด้วยไง

ก็ต้องมีความเชื่อความเชื่อมโยงอะไรต่างเกี่ยวกับพญานาคด้วย

และก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
คุณกาโตโยสองห้าหนึ่งห้านะคะ